เอาล่ะคุณผู้ชมคะสัญญาว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวสะเทือนขวัญ

มีคนร้ายคนหนึ่งบุกเข้าไปในบ้าน
หวังจะข่มขืนผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับลูกสองคน
จังหวะจะข่มขืนเหยื่อต่อสู้
คนร้ายก็เลยเอาท่อนเหล็กกระหน่ำตี
เท่านั้นไม่พอลูกสาวตื่นมาจะช่วยแม่

สุดท้ายผู้เป็นแม่เสียชีวิตลูกสาวบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าโชคดีค่ะตำรวจรวบตัวคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะคะ
ก็สอบปากคำนายขออภัยนายสุรศักดิ์ศรีชัยหรือว่าแจ็ค
ฉายาของเขาคือแจ็คสเปโร่อายุ ยี่สิบห้า ปี

อดีตเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพเรือ

ตำบลธาตุทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
นายแจ๊คเนี่ยให้การรับสารภาพ

ดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศ

เพื่อหวังข่มขืนนางจิราภาศิลมัยอายุสามสิบเก้าปีผู้ตาย
คือเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
นายแจ๊คเห็นผู้ตายรูปร่างหน้าตาดี
รู้มาด้วยว่าอยู่กันเพียงแค่สองคนแม่ลูกเท่านั้น
ก็เลยตัดสินใจลอบเข้าไปในบ้าน
แต่ปรากฏว่าขณะลงมือค่ะ
นางจิราภาที่เป็นเหยื่อต่อสู้ขัดขืน
แจ๊คก็เลยใช้ท่อเหล็กที่หยิบมาจากในครัว

ทีนี้จังหวะนั้นเด็กหญิงแป๋วลูกสาว
ได้ยินเสียงเข้ามาช่วยเหลือผู้เป็นแม่

ตีเข้าที่ศีรษะอีกคนนึงจนล้มฟุบไป
เข้าใจว่าสองคนเสียชีวิตทั้งคู่
ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามจับตัวได้นะคะ
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปทั้งหมด ห้า ข้อกล่าวหาด้วยกัน
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนการสอบปากคำพยาน
ซึ่งก็คือเด็กหญิงแป๋วที่ยังคงบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ว่าจะใช้เวลาอีกไม่นาน
ถึงจะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องศาล
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปได้ค่ะ
ฉายาแจ็คสเปโร่เนี่ยตั้งเองหรือใครตั้งให้
คุณก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้ไม่อยากให้ใช้ฉายานี้เลย
แจ็คสเปโร่ Pirate of the Caribbean จอห์น นี่เดปใช่ อืม
ใช่ค่ะคือหลายคนน่าจะคุ้นหูกัน

แล้วทำไมคุณ มาตั้งฉายาแบบนี้แล้วก่อเหตุแบบนี้ไม่ดีนะ ใช่
คือมองว่าเท่แต่สิ่งที่ทำไม่เท่เลยนะคะ